ต้องใช้วิจารณญาณกันต่อเนื่องเลยเดี๋ยวจะพาไปที่นี่ที่จังหวัดพะเยา ค่ะ
พยาวเนี่ยช่างภาพในสตูของเราเนี่ยชอบไปมาก

ต้องมีอะไรดีแน่เพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่าครับ

คงจะเป็นสิ่งดีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีไง
ช่างภาพในสตูของเราถึงได้ชอบไปพยาวนักไปพยาวนะ

แล้วชาวบ้านเขาก็ไปเหมือนกันเขานำดอกไม้ทูบเทียนเครื่องเส้นไหว้สักการะเดินทางไปเนี่ยฮะ
ไปไหว้เจ้าพ่อคำป่วนกันที่ศาลที่นี่
ซึ่งตั้งอยู่ในสวนสาธารณะดงหอบ้านหนองลมหมู่แปดตำบลหนองลมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาจ้า
สำหรับเจ้าพ่อคำปวนนะครับที่ชาวพยาวเขาเคารพศรัทธากันเนี่ยก็เพราะว่ามีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างเนิ่นนานไง
คือท่านเนี่ยก็คือทหารเอกปกครองเมืองหน้าด่าน หรือว่าเมืองกันชนนั่นเอง
จึงมีการสร้างรูปแก่สลักหินตามจินตนาการของท่านเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน

ก็เลยทำให้ในช่วงเดือนเมษายนของทุกปีนะ
ก็จะมีชาวบ้านมาจัดงานบวงสวงให้กับท่านด้วย

ไปกันเยอะไปกราบไหว้ขอพรกัน
ต่างคนก็ขอในสิ่งที่แตกต่างกันออกไป

สมหวังก็ดีใจกันไปแต่ไม่สมหวังมันก็มี
มีเยอะด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของความสบายใจของแต่ละคนนะ
คุณผู้ชมนะดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย